ครับเมื่อวานมีเหตุใหญ่ซึ่งวันนี้ไทยรัฐลงเอาไว้บอกว่า
บุกแบงค์ทหารไทยกวาด สี่จุดหนึ่ง แสนควงปืนฉายเดี่ยวเดินเท้าหลบหนีแกะรอยจับตัวได้
เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนที่เขาลงมือก่อเหตุกันครับ
นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนครับ
เสื้อลายพรางกางเกงขายาวสีดำใส่หมวกนะครับเป็นหมวกไอ้โม่งสีดำสวมแมสด้วย
ทำทีเข้ามาเป็นลูกค้านะครับจากนั้นประกาศว่านี่คือการปล้น

แล้วก็ชักปืนสั้นแบบออโตเมติกบังคับพนักงานธนาคารเอาเงินสองล้านบาทมาให้ซิ
พนักงานหยิบเงินส่งให้นะครับเมื่อคนร้ายได้เงินแล้วนะครับ
รีบเดินออกจากธนาคารไปจากนั้นเลี้ยวขวาไปตามถนนวัชรพล
่งหน้าวัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรแขวงท่าแรงเขตบางเขน
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดถนอมมิตรนะครับจากนั้นไปนั่งนับเงิน
อยู่ในซอยข้างวัดแล้วก็เปลี่ยนชุดทิ้งถังขยะแล้วก็หลบหนีไป
เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายจี้ชิงเงินธนาคารทหารไทย
ชั้นหนึ่งเป็นที่ตั้งของธนาคารเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่
ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ
จากนั้นกระจายกำลังตรวจสอบพื้นที่โดยรอบนะครับ
ไปพบกางเกงถุงมือผ้าสีฟ้าซองเอกสารสีน้ำตาล
ซึ่งคนร้ายเนี่ยนำมาทิ้งไว้ในถังขยะภายในซอยข้างวัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตร
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
ต่อมาสี่ทุ่มครับชุดสืบสวนตำรวจนครบาลสอง
ได้คุมตัวนายกาญชนกศรีสวัสดิ์อายุสามสิบห้าปี
คนที่จี้ชิงเงินธนาคารนี่แหละครับไปที่จุดเกิดเหตุ
หลังจากชุดสืบสวนติดตามสะกดรอยไปจับกลุ่มได้ที่ห้องพัก

โดยจุดแรกอยู่ภายในซอยวัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีไปทางถนนสุขาพิบาลห้า
เพื่อนำเงินของกลางไปเก็บไว้ในห้องพัก
จุดที่สองที่ธนาคารทหารไทยจุดเกิดเหตุครับตำรวจให้คนร้าย
จำลองเหตุการณ์เริ่มตั้งแต่ก่อนเดินเข้าธนาคารนะครับ
จุดที่ชักปืนจุดที่ข่มขู่พนักงานให้เอาเงินส่งให้
รวมไปถึงเส้นทางหลบหนีก่อนจะพาคนร้าย
ไปสอบสวนขยายผลต่อที่สนคันนายาว
เบื้องต้นนายกาญชนกเนี่ยรับสารภาพเลยบอกว่า
เป็นอดีตพนักงานบริษัทเอกชนถูกให้ออกจากงานเมื่อสามเดือนก่อน
ส่วนแรงจูงใจนะครับในการก่อเหตุ
เพราะต้องการเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์
คือไอ้ตกงานส่วนหนึ่งแต่คุณเล่นพนันออนไลน์
ใครที่เล่นพนันออนไลน์ระวังนะครับนะฮะ

หลังก่อเหตุนะครับได้เงินมา สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ก่อนนำเงินหนึ่งหมื่นบาทไปใช้หนี้แล้วก็ใช้จ่ายทั่วไป

ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนบีบีกันครับ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยววันนี้สิบโมงเช้าครับ
พลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรา

ท่านจะแถลงสรุปผลการจับกลุ่มคนร้าย
รายนี้อีกครั้งที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล

ใครที่ตกงานดูอะไรดูอย่างลุงเมื่อกี้
นี่ขับแท็กซี่นะ ขับไม่ได้ ครับ
ไปขายข้าวหลามจนมีตังค์แล้วนะฮะ

วันหนึ่งเกือบพันบาทนะอ่า